เอาอีกแล้วคุณผู้ชมฮะเจ้าหนี้กับลูกหนี้มีปัญหากันอีกแล้ว
ครับ ลูกหนี้ติดหนี้สิบเจ็ดปี คือติดหนี้เป็นล้านนะคุณผู้ชม สิบเจ็ดปี
ก็เธอก็พยายามทยอยทยอยใช้เจ้าหนี้ไปนะแต่ว่าช่วงเศรษฐกิจฝืดเคืองเนี่ย
ก็อาจจะมีขาดส่งไปบ้างปรากฏเจ้าหนี้โทรมาข่มขู่ครับ
ข่มขู่ไม่พอบุกมาลวนลามด้วยแต่ก่อนอื่นไปฟังตอนที่เขาข่มขู่
เดี๋ยวกูกลับถึงเชียงใหม่มึงเจอกูเมื่อไหร่มึงเจ็บไอ้มึงดูนะเอาอย่างนั้นใช่ไหมเอาแบบเจอ
กันเจ็บตัวอย่างเงี้ยเอาอย่างนั้นใช่ไหม ฮะ ไม่เอาค่ะ

ค่ะ มึงเคลียร์มานะมึงบอกไม่เกินเที่ยงคืนมึง เคลียร์เข้ามา ค่ะ
นี่แหละครับเสียงพูดคุยระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้เจ้าหนี้บอกเดสไลน์ด้วยนะ
เดดไลน์ด้วย ค่ะ ไม่เกินเที่ยงคืน เออแต่ไม่ได้ระบุนะครับว่าไม่เกินเที่ยงคืนวันไหน
แล้วก็บอกด้วยว่าไม่อย่างนั้นนะเจอหน้าที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวทำร้ายให้เจ็บตัวเลย
ก็ทำให้ลูกหนี้ซึ่งเป็นผู้หญิงครับเขาก็หวาดกลัว
เธอเลยตัดสินใจไปลงบันทึกประจำวันที่สพช้างเผือกช่วงเย็นเมื่อวานนี้
ฝั่งลูกหนี้เนี่ยเป็นผู้หญิงอายุ สี่สิบหก ปี แล้วก็เป็นเจ้าของร้านอาหารชื่อดังในเชียงใหม่เลยคุณผู้ชม
เธอบอกว่าสิบเจ็ดปีที่แล้วเนี่ยเธอไปกู้เงินมาจากนายยศ
นามสมมุตินะนายยศเนี่ย ไปกู้มาล้านหนึ่ง
ทยอยผ่อนชำระเรื่อยมาครับแต่พอเศรษฐกิจฝืดเคือง
บางครั้งเธอก็ขาดชำระบ้าง
ทำให้นายศซึ่งเป็นเจ้าหนี้พยายามจะมาทวงคืนทวงคืน

เหมือนในคลิปเมื่อสักครู่ที่เราเปิดให้คุณผู้ชมได้ฟังไป
แต่พอเธอไปแจ้งความกับตำรวจ

ตำรวจบอกว่ากรณีนี้น่าจะไกล่เกลี่ยยาก
แนะนำนะ เธอไปฟ้องศาลเอาดีกว่า เนี่ย เฮ้ย
เธอก็เลยเดินทางกลับบ้านพักไปครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะว่ายศรู้ได้ยังไง

ว่าลูกหนี้ไปแจ้งตำรวจ

มีสายบอกหรือเปล่า นั่นน่ะสิ
ยศไปดักรออยู่ริมถนน
พอเห็นว่าผู้หญิงคนนี้ซึ่งเป็นลูกหนี้เนี่ย

หลังจากนั้นก็ขึ้นมาซ้อนท้ายรถครับ
เอื้อมมือไปโอบเอวผู้หญิงไว้หนึ่งข้าง

พยายามจะเร่งเครื่องขี่รถออกไป

สามีของลูกหนี้เห็นว่าเฮ้ยทำไมเมียไปโรงพักนานผิดปกติวะ
ก็เลยขับรถมาตามเห็นเหตุการณ์พอดีเลยครับ

แล้วก็พาเมียไปขึ้นโรงพักอีกรอบ
เพื่อจะแจ้งความเอาผิดกับนายยศในข้อหาอนาจารครับ
ผู้เสียหายบอกว่าถึงแม้ว่าเธอจะเป็นลูกหนี้นะ
แต่เธอก็บอกเรื่องนี้เธอจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ส่วนเรื่องเงินที่กู้มาเธอบอกเธอไม่คิดจะหลบหนีหรอก
พร้อมจะเจรจากลายเกลี่ยแล้วเดี๋ยวจะคืนให้
แต่พอมาทวงแบบนี้เฮ้ยถ้าจะทวงทวงได้
แต่ทวงให้เป็นธรรมด้วยครับเธอบอกแบบนั้นฮะ